สังคมตอนนี้พอมันเป็นสังคมออนไลน์มันน่ากลัว
มันกว้างแล้วมันก็ไกลแล้วมันขุดได้ทุกอย่าง
คือคุณทำอะไรไปหนึ่งคุณยอมรับการกระทำที่ตอบกลับโต้กลับของสังคมได้ไหม
ส่วนสองสังคมเองก็ต้องระวังเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปละเมิดสิทธิ์ใคร
ครอบครัวเด็กภรรยาหรือว่าสามีของของคนที่ตกเป็นข่าวแบบนี้

ต้องรอให้สังคมเป็นคนออกมาทำแบบนี้เหรอคะ
หน่วยงานเนี่ยมีอะไรที่จะช่วยเหลือมีอะไรที่จะแก้ไขกันได้บ้างไหม

วิเคราะห์พร้อมกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกันหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคนที่ติดตามข่าวนี้
ผมเชื่อว่าเยอะเลยครับที่ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ขอเท้าความไปนิดหนึ่งเพื่อจะได้เห็นภาพและเข้าใจร่วมกัน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณชวนเนี่ยเป็นคนบ้านนอก ท่านก็คิดว่า มีเด็กเยอะแยะเลย
โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดที่พ่อแม่ยากจน
ไม่ได้เรียนถึงชั้นมหาวิทยาลัย
เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเงินให้เรียน
เมื่อเราจะแข่งขันกันพัฒนาประเทศ
การพัฒนาบุคลากรสำคัญที่สุด
การศึกษาก็ต้องสำคัญที่สุด

บุคลากรเราสู้ประเทศอื่นเขาไม่ได้

คุณชวนในฐานะนายกรัฐมนตรีก็เลยคิดขึ้นมาว่า
มันควรจะมีกองทุนสักกองทุนหนึ่ง
ที่เอาเงินให้เด็กกู้ไปเรียน
เรียนจบแล้วค่อยทยอยใช้

มีงานมีการแล้วก็ทยอยแบ่งส่วนหนึ่งมาใช้หนี้

เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ
ก็เริ่มให้ตั้งกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา

รัฐมีหน้าที่จัดสรรงบประมาณลงไปในกองทุนนี้
กองทุนนี้ก็ไปบริหารจัดการให้เด็กที่ต้องการจะกู้เงินไปเรียนเนี่ยมากู้เงิน

วิธีการกู้ก็คือว่าเอาพ่อแม่มาค้ำ
ถ้าพ่อแม่ไม่สะดวกเอาครูเอาครูบาอาจารย์มาค้ำก็ได้ครับ

เป็นนโยบายที่ดีแต่ว่าในทางปฏิบัติ ปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
หนึ่ง เท่าที่ผมติดตามนี้มานะ
ปัญหาเพราะ กระบวนการติดตามหนี้ในช่วงแรกเนี่ย
เชื่อยชาย่อนยานเหยาะแหยะไม่เด็ดขาด
มันก็เลยเกิดสภาพว่า ไม่มีใครไปใช้หนี้

เพื่อนอยู่โรงเรียนเดียวกันอีกคนนึงอยากจะใช้หนี้

ใครก็ไม่เห็นมีใครเขาใช้กัน
คนที่คิดตั้งใจจะไปใช้เพื่อนไม่ใช้เอ้าก็ไม่ใช้มั่ง
แบบเดียวกับกองทุนหมู่บ้านนั่นแหละครับ
คนที่กู้มาเป็นลูกหนี้ชั้นดีอยากไปใช้เอ๊ะคนอื่นเขาไม่ใช้กัน
ฉันไม่ใช้มั่งเผลอยังคิดว่าเอ้ยไปใช้ทำไม
เงินทักษิณ ไม่ต้องไปใช้หนี้นั่นเรื่องกองทุนหมู่บ้าน
ฉะนั้น ผลของ ของการไม่ติดตามให้เด็ดขาด
เข้มงวดในการที่จะให้ คนกู้ไปใช้หนี้
มันจึงเกิดผลว่าแล้วกองทุนนี้ เป็นยังไง

ท่านดูในกราฟิกนี้แล้วท่านจะเห็นว่า

ในห้าล้าน ห้าล้านสี่แสนรายเนี่ยผิดนัดชำระกู้เสีย สองล้านหนึ่งแสนราย

คือใช้จนหมดเนี่ยห้าล้านกว่าลายเนี่ย
มีแค่หนึ่งล้านรายเท่านั้น
พวกที่อยู่ในระหว่างชำระหนี้ สามล้านห้าแสนราย
แล้วพวกที่ชำระหนี้เสร็จแล้วเนี่ย จบแล้วเนี่ยนะครับ มีเพียงเท่าไหร่ฮะแปดแสนราย
กว่า ห้าล้านกว่ารายห้าล้านสี่แสน ใช้หนี้เสร็จแล้วแปดแสนราย
ผลก็คือว่า วงเงินกู้ทั้งหมดเนี่ย ห้าแสนเจ็ดหมื่นล้านบาท
ล้านบาทมียอดหนี้เสียเมื่อกี้คุณมิ้นบอกไปแล้ว เจ็ดหมื่น ล้าน
เบี้ยวหนี้ไปเนี่ยเจ็ดหมื่นล้าน
เขากำลังฟ้องดำเนินคดีอยู่หนึ่งล้านสองแสนคดีครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่าหนี้เสียเพราะอะไรล่ะครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าในช่วงต้นเนี่ยกระบวนการเร่งรัดติดตามหนี้
หย่อนยานเหยาะแหยะหมายถึงคนที่เข้ามาบริหารกองทุนกยศในช่วงแรกๆ
ตอนนั้นผมก็ทำข่าวก็สัมภาษณ์ก็พูดคุย
เขาก็บอกเขาก็มีกระบวนการแต่ว่า กระบวนการมันไม่เด็ดขาด
มันไม่ชัดเจน สุดท้าย เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ก็เริ่มมีกระบวนการที่จะเอาจริงเอาจังมากขึ้น
มีการประชุม มีการนัดหารือกันระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าจะทำยังไงดี
สุดท้ายก็มีมาตรการออกมาเยอะครับเช่นไปดูซิ ว่าคนที่กู้ยืมตอนนักศึกษาเนี่ย
ตอนนี้รับราชการอยู่ อ้าวถ้ารับราชการอยู่ให้ต้นสังกัดให้รัฐเนี่ย
หักเงินเดือนส่วนหนึ่งใช้หนี้ไปเลย แล้วแต่จะตกลงกัน
เงินออกมาก้อนหนึ่งหักเงินไว้ส่วนหนึ่งส่งให้กยศ อีกส่วนหนึ่งเอาไปดำเนินชีวิต
นี่ราชการนะก็ออกระบบระเบียบกัน
ถัดมาคนที่ไปทำงานภาคเอกชน ก็มีพยายามที่จะทำยังไงที่จะส่งจดหมายไปถึงนายจ้าง
ว่าลูกจ้างของคุณคนนี้ เป็นหนี้กยศอยู่
ฉะนั้นเนี่ยขอให้หักเงินส่วนหนึ่งส่งมาให้กองทุนกยศส่วนหนึ่งรับไป
นี่เป็นวิธีการพวกที่ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาก็ฟ้องสิครับ
แล้วพอสารตัดสิน คนที่จะมาบังคับคดีก็คือกรมบังคับคดีครับ
กรมบังคับคดีก็มีหน้าที่จะต้องมาบังคับให้ดีเมื่อสารตัดสินแล้วว่าคุณต้องใช้หนี้
กรมบังคับคดีก็ต้องมาดำเนินการอันนี้เป็นธุรกรรมทางกฎหมาย
แล้วครูรายที่ว่าเนี่ย ก็เจอเข้าไปเรื่องนี้ไงครับ
เพราะเมื่อบังคับคดีก็ต้องไปตามดูว่าคนกู้ไม่ใช้อยู่ไหนก็ไม่รู้
ง่ายที่สุดก็คือเขาต้องเอากับคนค้ำครับ แบบนี้ทั้งนั้นแหละครับ
ครูเนี่ยค้ำลูกศิษย์ไว้ตั้งหลายคน
เพราะ เห็นใจว่า จะไปตามพ่อแม่มาค้ำ พ่อแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดลำบากทุลักทุเลมาเถอะฉันค้ำให้
ด้วยจิตใจของความเป็นครูจิตใจของความสะอาดบริสุทธิ์และห่วงลูกศิษย์
ค้ำไว้ตั้งเยอะแยะตั้งไม่รู้กี่คน จึงเกิดเรื่องไงครับ
พอกรมบังคับคดีขึ้นมาจะมาเขาก็ตามยึดทรัพย์ยึดบ้านยึดหนี้สินฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายไงครับ
แล้วพอเรื่องนี้ขึ้นข่าวขึ้นมาก็พยายามจะหาทางออกตอนนี้กองทุนผู้จัดการกองทุนผู้ชายที่นั่งอยู่ ข้างๆครูนั่นแหละ
ก็กำลังหาทางออกกันอยู่ว่าจะทำยังไงไม่ให้ครูถูกฟ้องเป็นคนล้มละลาย
พอล้มละลายแล้วต้องออกจากราชการนะครับ
เอาลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ยินข่าวนี้มาเขาก็มาปิดบัญชีเพิ่มให้อีกหนึ่งรายรวมไปแล้วห้าราย
อ้าวและอีกเท่าไหร่ล่ะเขาบอกเกือบหกสิบลายไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ไหนกันล่ะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของ โลกออนไลน์เขาก็ไปขุดคุยมารายหนึ่งที่เมื่อกี้บอกว่า
ก็ดูอยู่ดีกินดีแล้วทำไมปล่อยให้คนที่ผู้มีพระคุณต้องลำบากลำบลกันอย่างนั้นน่ะ
ถ้ายังมีความเป็นคนอยู่ ต้องรีบมาดำเนินการ ไม่รู้ล่ะไปยังไงก็ได้โผล่ตัวออกมา
แล้วมาบอกกับเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีมาบอกกับกยศว่าผมชื่อนั้นชื่อนี้
ตอนนี้ผมพร้อมที่จะมาใช้หนี้ กระบวนการใช้หนี้จะหักกันเท่าไหร่จะผ่อนกันเท่าไหร่จะยังไงเขามีระเบียบอยู่
เขาก็ไม่ได้โหดร้ายว่าที่เหลือจะต้องเอามาทั้งหมด โผล่หน้ามาแล้วไปเจรจากับเขา
ไม่งั้นสังคมออนไลน์ก็ต้องทำหน้าที่ ผมก็ว่าสมควรล่ะครับ ที่คุณมิ้นบอกเมื่อกี้ว่าให้ระวังละเมิดสิทธิ์เขานะ
แต่ผมว่ากรณีนี้ก็สมควร ใครเอาชื่อออกมาสิครับว่าที่ครูค้ำแล้วหายไปไหนไปอยู่ที่ไหนเนี่ย สังคมทำหน้าที่ของเขาเองอะ
อ้าวไอ้คนนี้อยู่บ้านข้างบ้านเรานี่ว่าเอ๊ะก็มีรถขับนี่เอ๊ะหน้าที่การงานก็ดีเอ้าไปมีชื่อไปเบี้ยวครูก็ได้ยังไงทำให้ครูเดือดร้อนอ้าวสิ
ผมว่าก็สมควรแก่เหตุ เพราะมิฉะนั้นแล้วอาชีพครูคนหนึ่งอาจจะต้องถูกออกจากราชการไปแล้วก็ลำบากลำบนกันไปหมด
เพราะว่าเจตนารีเจตนาดี ทำคุณบูชาโทษ เรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าลักษณะแบบนี้ ต้องไม่เกิดขึ้น แล้วครูคนนี้ ก็ควรจะได้รับการดูแลจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
คือเนี่ยหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดูแลคุณครู แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าตามตัวไม่เจอ ว่าคนกู้จริง ๆ คือใครก็ตามตัวเจออยู่เออ มี
มีก็คือเจ้าหน้าที่ไงความง่ายของเขาคือเอากับคนค้ำนี่แหละ
ไล่บี้กับคนค้ำแบบนี้แล้วต้องรอให้สังคมเป็นคนทำงานอย่างเดียวหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ ก็ตามดูกันต่อไปนะเอาใจช่วยกัน อ่า
รอดูกันต่อขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ อย่างที่บอกถ้าเรื่องถึงสังคมออนไลน์แล้วเนี่ยจบยากนะคะ ใช่
คุณสุภาพพูดถูกนะเรื่องของกระบวนการทวงหนี้เขาล่าช้ามาก
อย่างสมัยที่ผมเรียนแล้วผมก็ต้องชำระหนี้ใช่ไหม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยส่งเอกสารหรือว่ามีการทวงหนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว

มันเป็นสิ่งที่มันขาดหายไปหรือเปล่าในกระบวนการนี้
ซึ่งคนที่รับผิดชอบก็ต้องลงไปปรับแก้ไขให้มันดีกว่านี้
จะได้ไม่มีคนเบี้ยวหนี้แบบนี้อีกนะฮะ